อะไรที่มันทำให้เราประหลาดใจขึ้นมา
มันไม่มีเซอร์ไพรส์ไหนจะดีเท่ากับครอบครัวที่
ลูกชายไปทำงานต่างประเทศหลายปีแล้วนะ

กินไข่ต้มที่อยู่

เบน มาไงลูก โอ้โห
ไม่ให้ดีใจยังไงไหวล่ะครับ
กินข้าวกันอยู่กินทั้งน้ำตาเลยฮะ

คุณผู้ชมช่วงโควิดใช่ไหมลูกชายไม่ได้กลับบ้าน

แล้วนี่กลับมาแบบเซอร์ไพรส์ไม่บอกคุณพ่อคุณแม่ก่อนเนี่ยแล้วก็มาถึงก็มากอดแบบเนี้ย โอ้ นี่แหละฮะก็ร้องไห้กันกลางร้านอาหารเลยนะครับ
ใครเห็นก็น่าจะซึ้งไปตามกันครับ
ก็บางคนก็มาคอมเมนต์นะเข้าใจความรู้สึกของคุณแม่เลย

ความสุขของพ่อแม่เชื่อว่าทุกบ้านคือลูกครับ
เออ กินไข่ต้ม